เล่าให้ฟังว่ากระแสบนโลกโซเชียลมีอย่างไรบ้าง
มีทั้งคนบันเทิงเองแล้วก็บุคคลสำคัญบนโลกโซเชียล

เริ่มจากพี่โอปอลปานิสรานะคะ
ก็เป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรสาวสุดแซ่บนะคะ
ทั้งเธอแล้วก็สามีค่ะหมอโอ๊คสมิธเนี่ยรู้จักกับคุณเบนซ์
หญิงสาวหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นการส่วนตัวค่ะ
โดยพี่โอปอลเนี่ยก็ได้โพสต์รูปในงานพระราชทาน
เพลิงศพหญิงสาวผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็บรรยายความรู้สึกบอกว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
ก็จะถึงกำหนดพระราชทานเพลิงน้องเบนส์แล้ว
หลายอย่างที่สังคมยังสงสัยและไม่ได้คำตอบ
เราฝ่าด่านทางด่วนได้ถ้าไม้กั้นไม่พังถูกไหม
เราปฏิเสธไม่ตรวจแอลกอฮอล์ก็ได้
แม้เราเพิ่งก่ออุบัติเหตุจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตถูกไหม
เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ขอเลือดของคู่กรณี
มาตรวจค้นหาสิ่งผิดปกติได้หรือเปล่า
ถ้าได้ทำไมไม่ทำ
และถ้าแบตโดนถอดข้อมูลจะไม่หายไม่อยู่แม้ใน
ไม่ได้เกิดกับน้องเบนซ์เป็นคนแรก และน่าเศร้าถ้าต้องคิดว่าน้องเบนซ์อาจจะไม่ใช่คนสุดท้าย
ไม่รู้ว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า
สังคมจะลืมเรื่องนี้ไปในที่สุดหรือเปล่า
แต่ความเอื้อเฟื้ออ่อนโยนและจิตใจที่ดีงามของน้องเบนส์
จะอยู่ในใจทุกคนที่เคยรู้จักและใกล้ชิดน้องตลอดไป
สุดท้ายแล้วพี่เชื่อสุดใจจริงว่า
ใครก่อกรรมใดไว้ย่อมได้รับกรรมนั้น
ขอน้องเบนส์ไปสู่ดินแดนที่สงบสวยงาม
คู่ควรกับดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ของน้อง
ด้วยรักและจะระลึกถึงเสมอค่ะ
โพสต์ยาวพอสมควรนะคะสำหรับพี่โอปอล
แล้วก็มีการถามคำถามเกี่ยวกับสังคมเยอะเหมือนกัน
ตามด้วยความเห็นสุดจี้ใจของสองนักร้องดังต่างรุ่นนะคะ
ที่ก็ทำเอาชาวโซเชียลกดไลค์กดแชร์กันเลย
เริ่มจากพี่โจจิรายุทธนะคะโพสต์ใน ไอ จี โจจิรายุทธนี้เลยบอกว่า
ถ้าผู้ต้องหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตสองศพ
แล้วยังหลีกเลี่ยงการตรวจหาสารเสพติดได้
ก็ขอเลยครับรณรงค์ยกเลิกด่านตรวจแอลกอฮอล์
ผู้ขับขี่ที่เข้าคิวผ่านด่านเป่าเนี่ยยังไม่ได้ไปชนใครตาย
ก็ตั้งด่านให้รถติดเปล่าๆ
โอ้โห อันนี้ก็ได้รับการกระหน่ำไลค์เลยนะคะ
ต่อไปใครมาขอให้ผมเป่าตรวจวัดแอลกอฮอล์
ผมจะพูดว่าผมไม่สะดวกเป็นสิทธิ์ของผม
แล้วถ้าผมขับรถชนใครแรงแค่ไหน
ผมก็มีสิทธิ์ไม่ให้ตรวจระดับแอลกอฮอล์เพราะผมไม่สะดวก
อันนี้ตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่ยืนยันว่าทำได้โดยการพูดออกทีวีนะครับ
นี่แชร์กันกระหน่ำเลยนะคะ
รวมไปถึงพี่ดี้นิติพงศ์หอนาคก็โพสต์แบบหยิกแกมหยอกด้วยนะคะ
บอกว่าในฐานะที่เจ้าตัวเนี่ยขับรถยี่ห้อเดียวกันกับผู้ก่อเหตุ
พอเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นเลยทำให้บรรดาคนที่ใช้รถยี่ห้อนี้เนี่ย

เพราะเราก็จะเรียกกันตามข่าวหนุ่มซิ่งขับเบนส์นะคะ
ก็ตัวเองเนี่ยบอกว่าแต่ก่อนเคยเดินตัวตรงตามปกติไปลานจอดรถ

หลายวันมานี้ต้องเดินวนลานจอดรถสักรอบสองรอบ
พรางตัวดูซ้ายดูขวา เอ๊ะไม่มีใครเห็นเรา
กดรีโมทปุ๊บรีบแทรกตัวเข้าประตูรถ

โพสต์แบบนี้เป็นหยิกแกมหยอกอันแรกนะคะ
แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยมีการโพสต์สืบต่อเนื่องจากโพสต์แรกด้วย
ก็จำแนกประเภทเหตุผลคนที่ใช้รถเบนส์นะคะ
ซึ่งก็หนึ่งในส่วนของเจ้าตัวเองเนี่ยไม่เคยได้รับอภิสิทธิ์ใดๆจากการขับรถหรู
อย่างเช่นเวลาเจอด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์อ้าวก็ถูกเรียกตำรวจเรียกตามปกตินะคะ
ระหว่างคนรวยกับคนจนค่ะ เขียนยาวเลยบอกว่า
อยากเกิดเป็นคนรวยแบบขั้นสุด
รวยฝุดฝุดรวยตุ๊ดตุ๊ดรวยตุ๊ดหาย
รวยแบบว่าเผลอขับรถชนคนตาย ยังสบายรอดคดีสุขขีจัง
ไร้กลิ่นเหล้าพี่เขาบอกไม่ต้องตรวจ คุณตำรวจจมูกไวมีเหตุผล
นี่นะหรือความเท่าเทียมความเป็นคน เราคนจนถึงไม่เมาเป่าเต็มแรง
แค่เก็บเห็ดติดคุกเลย ไม่ต้องถาม ช่างเลวทรามชีวิตนี้ตืดสิ้นหวัง
กฎหมายไทยจงจำไว้ต้องมีตังค์เพราะในคุกมีไว้ขังคนไร้เงิน
เรื่องนี้ก็แชร์กันวิพากษ์วิจารณ์สำหรับคุณคุณตาคุณยายที่เก็บเห็ด
แล้วก็อุ๊ยทำไมแค่เก็บเห็ดไม่รู้แล้วเข้าคุกแต่ว่าเรื่องนี้คนผิดลอยนวลอยู่นะตอนนี้นะคะ
ไม่อาจรู้ในส่วนของบทสรุปไม่อยากขุดถึงต้นต่อถึงกฎหมาย
ไม่อยากงัดหลักฐานมาสู้กับควาย เพราะสุดท้ายใครหนีได้กฎแห่งกรรม
นะคะ ก็โพสต์ไว้แบบนี้สำหรับคนบันเทิงนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกกระแสบนโลกโซเชียลอย่างที่บอกไปชาวเน็ตช่วยกันขุดคุ้ย
คลิปที่มีกล้องวงจรปิดว่าเบนซ์เนี่ยซิ่งผ่านด่านทางด่วนเอ่ย
ล่าสุดมีอีกหนึ่งคลิปนะคะที่ก็บอกว่าอุ๊ยทะเบียนนี้อีกแล้วทำตัวไม่ดี
รวมไปถึงแฟนสาวของหนุ่มผู้เสียชีวิตก็ออกมาโพสต์ข้อความไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
นางสาวกมลรัตน์วงเกียรติขจรนะคะหรือคุณออยแฟนสาวของนายกฤษณะถาวรหรือโต้ง
อายุ สามสิบสอง ปี โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
ลัยถึงคนรักที่จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ
ข้อความส่วนหนึ่งเขียนไว้นะคะบอกว่าวันนี้ที่พี่จากไปมันไม่ได้สูญเปล่า
ในมุมมองของความรักพี่ทิ้งข้อคิดเตือนใจไว้ให้คนอื่นอีกมากมาย
สิ่งเดียวที่ทำให้หนูเสียใจคือการเสียคนรักที่ดีที่สุดไป
ส่วนเรื่องอื่นนั้นไม่เลยเพราะทุกขณะที่เราอยู่ด้วยกัน
เราทำทุกวันวินาทีของเราอย่างดีที่สุดแล้ว
โดยก่อนหน้านี้นะคะเธอก็ได้เปิดเผยข้อความสุดท้ายที่ได้คุยกัน
รวมถึงโพสต์ภาพตุ๊กตาที่เก็บมาได้จากรถฟอร์ด
ซึ่งก็ถือเป็นของชิ้นสุดท้ายที่เธอสัญญาว่าจะดูแลอย่างดีที่สุดนะคะ
ขณะที่สังคมออนไลน์ค่ะก็ร่วมกันขุดค้นวีรกรรมของรถเบนซ์ทะเบียน
สบฤษีงองูสามสามสาม กรุงเทพนะคะ
ภาพล่าสุดเนี่ยแชร์มาจาก เฟซบุ๊ก ของหญิงสาวรายหนึ่ง
โพสต์ไว้เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ
เป็นภาพของรถเบนซ์สีดำจอดอยู่ริมถนนบริเวณตรงข้ามปั๊มน้ำมันบางจากซอยอ่อนนุชสิบเจ็ด
เขียนบอกว่าผู้ขับขี่รถเนี่ยขับออกมาจากหมู่บ้านปัญญาโดยไม่ดูรถ
ส่งผลให้เจ้าของโพสต์เกือบเบรกไม่อยู่นะคะ
แล้วก็ลงท้ายบอกว่าแย่มากเลยคนเราสมัยนี้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคส รวมไปถึงโพสต์นี้เนี่ยก็สอดคล้องกับการร้องเรียนของนายพงศิริแซ่เฮง
ทะเบียนสบรศงองูสามสามสามเนี่ยสามสามสามสามนะคะชนแล้วหนีเมื่อเมษายน สองพันห้าร้อย
บริเวณหน้าหมู่บ้านปัญญาภายในซอยอนุสิบเจ็ดเหมือนกันก็ระแวกเดียวกันเลย
โดยนายพงศิริเนี่ยยืนยันว่าผู้ขับขี่ตั้งใจขับชน ไม่ใช่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาทนะคะ
ซึ่งก็ร้องเรียนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพระอินทราชา
ขอให้ดำเนินคดีกับผู้ขับรถเบนส์อย่างตรงไปตรงมานะคะ
ตอนนี้ก็ยังเปิดล่ารายชื่ออยู่เรื่อยๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอยู่
ค่ะเดี๋ยว ตามกันต่อสำหรับคดีนี้นะคะคุณผู้ชม ใช่